อีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับก็คงจะเกิดขึ้นมาจากเรื่องของการเสพยาเสพติดเหมือนกันนะครับ
เป็นหญิงสาวคนหนึ่งที่ท้องห้าเดือนนะครับถูกพบฆ่าหันศพอยู่ในหมู่บ้านมงค์
ในพื้นที่ภูทับเบิกอำเภอลมเก่าจังหวัดเพชรชบูรณ์นะครับ
พอได้รับแจ้ง ตำรวจสพลมเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์ก็ไปตรวจสอบนะครับ
ที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นบ้านชั้นเดียวทำจากไม้ไผ่นะฮะ
ก็สร้างแบบชาวไทยภูเขาเผ่าบงค์ ผู้เสียชีวิตเป็นหญิงที่ตั้งคันอยู่ห้าเดือน
ถูกฆ่าหันศพแยกชิ้นส่วนแขนแล้วก็ขาใบหน้าถูกทุบตีด้วยของแข็ง
เละไปเกือบครึ่งศีรษะ คือจำหน้าเนี่ยแทบไม่ได้นะฮะ
ลำตัวถูกมีดปักอยู่หลายจุดแล้วก็มีดาบแทงเข้าไปตรงที่บริเวณอวัยวะเพศด้วย
ที่บริเวณก้นของผู้ตายก็มีกันไกลตัดย่าขนาดใหญ่เสียบคาอยู่โอ้โห
คือนี่เขาท้องอยู่นะคะใช่ห้าเดือนนะคะ แล้วรอบบริเวณบ้านเนี่ย
เลือดกระจายไปเต็มไปหมดเลยนะ จากการตรวจสอบก็ทำให้ทราบว่าผู้ตาย
คือนางสาวดวงใจเจริญรักตระกูลอายุยี่สิบสองปีนะครับเป็นชาวไทยภูเขาเผ่ามงค์
ใกล้กันในที่เกิดเหตุมีมีดพระยาวประมาณหนึ่งฟุตก็คาดว่าเป็นอาวุธที่ใช้สังหารใช้ฆ่าหันศพนี้ด้วยนะครับ
ตำรวจก็เก็บไว้เป็นหลักฐาน ส่วนคนร้ายที่ลงมือ ก็เชื่อว่าคือสามีของผู้ตายที่อยู่บ้านเดียวกัน
ชื่อว่านายชิงชัยอายุยี่สิบห้าปีคือหลังก่อเหตุนะไม่อยู่ขี่จักรยานยนต์หนีไปออกจากหมู่บ้านไปเลย
ตำรวจก็ประสานสายตรวจที่ประจำอยู่จุดท่องเที่ยวภูทับเบิกให้ออกตรวจสอบนะครับ
แล้วก็สามารถควบคุมตัวไว้ได้ห่างจากจุดเกิดเหตุบ้านเกิดเหตุไปราวสองกิโลเมตร
เอาตัวมาสอบสวนก็ทำให้ทราบว่า นายชิงชัยก่อนหน้านี้เคยเข้ารับการบำบัดอาการติดยาเสพติดอย่างหนัก
หลังจากนั้นก็กลับมาอยู่บ้านกับภรรยาภรรยาตั้งท้องห้าเดือน
แล้วคาดว่าช่วงเวลานี้เนี่ยคงจะกลับไปเสพยาบ้าอีกครั้งนะฮะ
และนี่คือผู้ที่เขาบาดเจ็บนะครับที่ถูกทำร้ายไปก่อน
คือตลอดเวลาที่อยู่ด้วยกันชาวบ้านแถวนี้บอกว่านายชิงชัยกับภรรยาที่เสียชีวิตมีปากเสียงกันอยู่เรื่อย
ด้วยความหึงหวงภรรยากลัวว่าจะไปมีคนอื่น
เมื่อเช้าวันนี้นะครับมีปากเสียงทะเลาะกันกับภรรยาอีกแล้วก็คว้ามีดจะเอามาทำร้ายภรรยา
แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยมีญาติญาติที่เขาเห็นเหตุการณ์เขามาห้ามปรามเอาไว้ปรากฏว่าถูกทำร้ายจนบาดเจ็บที่นิ้วมือ
แล้วก็ที่หลัง ญาติก็ต้องวิ่งหนีเอาตัวรอดนะ
คือเขาวิ่งออกไปเนี่ยไปตามเพื่อนบ้านจะมาให้ช่วยกันห้าม
แต่ปรากฏว่าพอมาถึงต้องพังงะเพราะว่านางสาวดวงใจถูกกลายเป็นศพ
ค่ะตามสภาพที่เล่าให้ฟังนะฮะ
จากการสอบสวนนายชิงชัยตำรวจบอกว่ายังให้การวกวนจับใจความไม่ได้
ตอนนี้คุมตัวไว้แล้วที่สพลมเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์
เดี๋ยวก็รอผลเรื่องการตรวจปัสสาวะหาสารเสพติดนะฮะ